นี้ว่ากันด้วยเรื่องของคดีของน้องชมพู่

วันแล้วนะครับใครทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตเด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอก
ที่ตะมนต์กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนี่คือพระเดือนชัยที่เคยไปที่ภูเหล็กไฟ

ไปช่วยทำพิธีต่างนานาเพื่อจะหาความจริงว่าใครทำร้ายน้องชมพู่
ด้วยเหตุบังเอิญก็คือก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยไปที่ภูเหล็กไฟไปเขียนนู่นนี่นั่น

เมื่อวานนี้แม้จะไม่ได้อยู่ที่มุกดาหารไปกิจนิมนต์ที่นครนายก
เขียนไปพูดนู่นนี่นั่นเอ้า ทะเบียนรถก็ไปตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล

เมื่อวานไม่ได้กลับมาที่วัดนะ ค่ะ แต่วันนี้มานะครับ
วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
นี่ฮะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยโอ้โหวันนี้ท่านต้องตาม
เพราะเฉพาะแค่ของพระเดือนชัยเนี่ยนะล่าสุดมีคำสั่งคณะส่งมุกดาหารออกมาอีก
บอกให้ออกจากพื้นที่จังหวัด ใช่ค่ะ บอกว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ผิดหลักพระธรรมวินัยกรณีออกสื่อแล้วก็มีเรื่องตัวลงตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง
มีเรื่องใหญ่เลยนะนะส่วนทางคดีความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่นะครับ
วันนี้มีความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนนี่ลุงพลทำพิธีอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวท่านรอติดตามหลังจากตำรวจไปค้นบ้านลุงพลเป็นรอบที่สอง
ใช่ค่ะป้าแตนภรรยาของลุงพลนี่น้ำตาคลอเลยนะคะ
คือเหมือนกับว่าเครียดมากกลายเป็นว่าตกเป็นเป้า
ตกเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วตำรวจบอกต้องการเนี่ยถุงปุ๋ยถุงกระสอบพวก
เนี้ยขอตรวจหน่อยขอตรวจหน่อยว่ามันมีขนสุนัขไหมอืม
ท่านผู้ชมฮะ ใครจะไปเชื่อถ้าสุดท้ายแล้วการคลี่คลายคดี
การเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่มันจะถูกคลี่คลายด้วยขนสุนัข
ค่ะ เอาเรื่องนี้จริงจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าตัวเนี้ยชื่อเจ้าซูโม่อืมอ่า
มันมีความสำคัญยังไงท่านรอติดตาม ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ต้องไปตรวจสอบขนสุนัข
ที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่ทุกตัวเลยนะคะ บ้านลุงพลก็มีสุนัขนะคะ โอ้โห
ใช่แต่ซูโม่ตัวนี้สำคัญมาก ค่ะ เอาเรื่องของพระเดือนชัยก่อน
ท่านผู้ชมครับ พระเดือนชัยนะครับวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาเต็มเลย
วัดถ้ำจานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารบอกว่าความจริงไม่ใช่วัดนะ ถ้าตามเอกสารเนี่ยเขาเป็นที่พักสงฆ์
นะที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างนะครับเพราะ พระเดือนชัยเนี่ยกลับมาที่วัดแล้ว
หลังจากไม่อยู่วัดหลายวันไปปลุกเสกพระรับกิจนิมนต์อยู่นครนายก
เมื่อวานนี้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็ไม่ได้มาที่วัด อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ
ช่วงที่ลูกศิษย์ลูกหาเข้ามา หาพระอาจารย์เดือนชัยกันเนี่ย
ฉันไม่ได้ขี้เกียจฉันไม่ได้ขี้คลานพระรมตังเธอนั่งภาวนาพระรมตังสามสิบนาทีฉันนั่งเทศใกล้จะพอชั่วโมงแล้วพวกเธอพลิกตัวตั้งเป็นบางคนก็เป็นสิบสิบรอบแล้วลุกขึ้นลุกลงฉันก็นั่งของฉันอยู่อย่างนี้ผิดกฎหมายเลยครับฉันไม่ได้ไปเรียกพวกเธอมาพวกเธอมาเองทำให้ฉันเดือดร้อน
ขอพูดอย่างนี้ตรงๆเพราะพระพูดตรงไม่อ้อมค้อม ไม่เห็นหน้าอย่างหลังอย่าง
หน้าฉากหลังฉากโอ้ยวงเล็บรักต่อพระรัตนตรัย บวชไม่ได้ก็สึก
หลวงพ่อ เขียนยันให้หน่อย ยันแบกน้
ที่สุดวัดบริเวณภูเขาหินเหล็กไฟที่ไปหา
谢谢安尼，阿拉哈达斯巴里尼那么到。
ขอพระองค์ตั้งใหม่พระมาแต่สุภัทรขอพระกรุณา
พระพูดไปพูดมามองสิ

วันนั้นก็สวดไปสวดไป
หกเจ็ดหกสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้าหกห้าหก
ไม่ได้มาเอาเลขจะมาหาเสื้อสีชมพูที่ว่านั้น
ได้ยินข่าวเขาให้เงินสองแสนไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ยุ่ง

ไปด้วยสมณกิจสมณธรรม
ที่จิตพอสมแต่ไปได้พอไปกลับมาดังเลย ดังเลย อะคนอื่นก็ไปเรียนแบบมาเชี่ยวแต่ไม่เหมือนอาจารย์เลยไม่หลวงพ่อก็เลยอิจฉาสมน้ำหน้า
นี่ฮะที่พระเดือนชัยคุยกับลูกศิษย์ลูกหา
ที่วันนี้ก็มากราบมาไหว้กันนะนะ
ก็เป็นลักษณะท่าทางแบบนี้ที่เราจะเห็นกันจนคุ้นชินนะครับ
มีลูกศิษย์คนหนึ่งเข้าไปหาพระเดือนชัยนะครับ
นำดอกไม้ทูบเทียนขันห้าขันแปด
บอกว่ามากราบพระอาจารย์เพื่อทำพิธีเรียนธรรมจากพระอาจารย์
แล้วพระเดือนชัยก็เลยสวดมนต์แล้วให้ลูกศิษย์พูดตาม
ลูกศิษย์คนนี้ก็ท่องนโมตัดสะซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ยนะฮะอ่า
ก่อนที่พระเดือนชัยจะให้ลูกศิษย์ที่เรียนทำอีกสักสี่คน
วันนี้ติไปดูมาติไปมามานั่งขนาบกันข้างตัวลูกศิษย์ที่ทำพิธีอยู่นะครับ
แล้วทั้งหมดก็พนมมือหลับตาพูดคำแบบโทอย่างนี้
ต้องให้ท่านฟังเองอะค่ะเนี่ยฮะท่านดูครับ
มาเข้ามาเข้ามาลูก ผู้ชายไปทั้งหมดช่วยกัน เหนื่อย อานิมนต์เชิญ อานิมนต์ หลับตาตั้งจิตดีๆตั้งสติดีๆ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่ฮะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่ว่าคนที่มาเขาบอกว่าเนี่ย ค่ะ
มาทำพิธีขอเรียนธรรมจากพระเดือนชัยค่ะติบอกว่าโอ้โหพี่
บางช่วงผมก็ลืมตัวผมก็เลยโทรไปด้วยเลย
มีลูกศิษย์ที่มาทำพิธีนะที่เขาก็พูดคุยกับเราอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คือทางด้านลูกศิษย์ที่มาทำพิธีนะคะเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้
ได้เรียนทำมาจากลูกศิษย์ของพระอาจารย์สี่ปีแล้วนะคะ
วันนี้พอรู้ว่าพระอาจารย์กลับมาก็ตั้งใจมาขอเรียนธรรมกับพระอาจารย์โดยตรง
เพื่อที่จะทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ตอนทำพิธีไม่รู้สึกตัวเลยว่าทำอะไรอยู่ค่ะ ครับ
แต่จะได้ยินเสียงคนนินทาพระอาจารย์อยู่ในหัว
นับถือมันมาได้สี่ปีแล้วแต่ว่าตามหาเพิ่นมาก็ไม่เห็นแกสักที
แต่ว่าเรียนกับลูกศิษย์แกเป็นเป็นอาจารย์คมสรรแต่ก่อน
จะรับจะรับกิจแทนแกทุกทีเวลาที่มา แต่เห็นเห็นแฟนพูด
หนูเห็นแฟนพูดหนูก็เลยว่าเอออย่ามาหาแก
เพราะว่าวิชาของเกน่ะ ตามที่หนูได้หนูได้หนูได้ทุกสิ่งทุกอย่างเยอะ
สิ่งหนูปรารถนาน่ะหนูได้เยอะ อันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริง
มันเหมือนว่าไม่ใช่ตัวตนเรา มันเหมือนแบบ
มันเหมือนแบบเหมือนมีมีคนอื่นมามามาพูดแทนเราไงแต่มันไม่ใช่ตัวตนเรา
ถามว่าเห็นเหรอมันมีแต่คนว่าเหมือนมันมีคนนินทาแกน่ะ
และอีกครั้งหนึ่งก็เป็นคนคนที่พูดที่ที่อยู่กับแก
อีกคนนึงก็คนนินทาแกเยอะนะในแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
มันได้ยินมันได้ยินว่าเออพูดในทางที่ไม่ดีนะ

อืมแบบว่ามันมันแบบว่าไม่ให้เชื่อไม่ให้เชื่ออย่างงี้แต่แต่เราพยายาม
เราพยายามพุทโธพุทโธพุทโธไป
แบบว่า พูดตามตรงว่าส่วนมากนี่ส่วนมากแบบ
มันจะไปทางที่ไม่ดีเขาพูดในทางที่ไม่ดีมากกว่า
แต่ทางที่ดีมันมีน้อยมีแค่ยี่สิบ
แต่ว่าหูข้างนี้ไม่ได้ยินแต่ว่าเหมือนคนนินทาแกเยอะ
แต่ปรารถนาแต่พวกแบบว่าเรื่องค้าขายการงาน
ไม่ปรารถนาเรื่องแบบนี้ สำหรับหนูนะแต่สำหรับคนอื่นไม่รู้
ลูกศิษย์ที่มาร่วมทำพิธีก็บอกว่า
การที่พวกเธอมานั่งขนาบลูกศิษย์ที่มาทำพิธีเรียนธรรม
เหมือนกับว่าเป็นการส่งพลังธรรม
ให้กับลูกศิษย์ที่มาเรียนทำให้ช่วยท่องคำให้ได้
เหมือนกับการสอนให้เด็กเรียนหนังสือ
ทีมข่าวก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องพูดคำว่าโทรโทรอยู่คำเดียว
เธอก็บอกว่าจริงแล้วเป็นคำว่าพุทธโธ
เป็นคำว่าพุทธโธค่ะครับแต่พอพูดเร็วเลยได้ยินคำว่าโทคำเดียว
แล้วได้ยินเหมือนกับโทษโทษโทษอย่างนี้
พิธีการนี้ลูกศิษย์บอกว่าต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ
เป็นศีลเป็นธรรมที่พระอาจารย์อยากให้ลูกศิษย์
โดยที่ลูกศิษย์เองเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่
ศิษย์หลายคนพูดแบบนี้คือไม่รู้ตัวเลย
การเรียน เรียนจากอนุบาลขึ้นมาปหนึ่งปสองใช้พลังจากข้างในออกมา รู้มารวมกันวันที่ สิบสอง มีนาคนเป็นหมื่น ครับ
จะสวดไปของใครของมันเลย อันนี้มันเป็นบทบาทภาษาของใครของมันเลยเป็นศีลธรรมของหลวง

ได้ ไม่รู้ตัวหรอก
ส่วนพระเดือนชัยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

เหมาะหรือไม่เหมาะลักษณะท่าทางพฤติกรรมต่างนะครับของความเป็นสงฆ์นะครับ
พระเดือนชัยวันนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าไม่ใช่พระที่ใบ้เลขเด็ดให้กับชาวบ้าน
สิ่งที่ทำเนี่ยแล้วก็พูดออกไปเวลาไปที่ต่างนะแล้วชาวบ้านมาเจอเนี่ย
ชาวบ้านเอาไปตีเป็นตัวเลขกันเองนะอย่างตอนที่ไปทำพิธีที่วัดที่นครนายก
ชาวบ้านที่ติดตามมานะก็มาดูอะไรต่างนานาที่ตัวของพระเดือนชัย
บางคนไปเห็นมือที่มีใบไม้สีเขียวอยู่ บางคนไปหาเป็นใบกระท่อมบ้าง
จริงแล้วไม่ใช่นี่ฮะหรือจะเดินจะหมุนจะทำอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยบางคนบอกไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้
พระเดือนชัยบอกว่าแต่ละช่วงเวลาบางทีที่ทำเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่เหมือนกันมันออกไปเองมันเป็นไปเอง
ทำให้ตอนนี้ทางสำนักพุทธเนี่ยก็เลยจ้องเล่นงานตัวเองอยู่
ส่วนเลขเด็ด ที่ต่างเวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
แล้วดูนู่นนี่นั่นลอตเตอรี่งวดต่อไปจะโดนหรือไม่โดนถูกหรือไม่ถูก

เพราะไม่ใช่พระใบ้หวย ที่พูดอะไรออกไปก็เป็นเพียงแค่การพูด
แล้วคนไปตีความเอาเอง เรื่องน้องชมพู่
พระเดือนชัยบอกว่าไม่ได้นิมิตอะไรถึงน้องชมพู่แล้ว

เรื่องคดีความของน้องชมพู่เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องจัดการ
น้องชมพู่ตอนนี้หมดเวรหมดกรรมแล้ว
ก็แล้วกันนะ แต่เรื่องนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับท่านเจ้าคณะอำเภอหนองสูงนะครับ
พระครูอุดมสุนทรธรรมโคศิษฐ์
ท่านบอกว่านี่กำลังตามหาพระเดือนชัยอยู่นะ ทีแรกเนี่ยไปหาที่วัดแล้วไม่เจอ
เพราะว่าเพิ่งกลับมาวันนี้ ท่านก็บอกว่าท่านก็อยากจะไปว่ากล่าวตักเตือนสักหน่อยนะ
เพราะเห็นจากข่าวแล้วเห็นพฤติกรรมแล้ว ต้องบอกว่าไม่เหมาะสมกับสมณเพศที่ต้องสำรวม
ไม่ใช่อวดอุตริอภินิหารแบบนี้ ทำให้โลกเขาติเตียนได้โลกาวัชชะ
เพราะว่าตอนที่เป็นคาราวาสเนี่ยนะตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ย
ก็ ไปศึกษาศีลศึกษาธรรมก่อนจะมาบวชแล้วก็คิดไปเองว่าตัวเองเนี่ยมีอิทธิฤทธิปฏิหารนะ
ท่านเจ้าคณะอำเภอหนองสูงนะครับท่านบอกว่า ท่านเคยเห็นคนในสมัยก่อนศึกษาศีลธรรมแล้ว
บางทีศึกษามากไปแล้วคิดมากไปเนี่ยอาการจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไป
พอพระเดือนชัยเคยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วมาบวช ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิ์

อำบ้าอำบ้ามันผีบ้าแล้ว
มันมันอำบ้ามันผีบ้า
นี่ฮะท่านเจ้าคณะอำเภอหนองสูงบอกอย่างนี้เลย

วันนี้นะฮะมีการประชุมของ
ที่มีท่านพระครูสุธิสารโสพล
คณะจังหวัดมุกดาหารท่านเป็นประธานเนี่ย
แล้วก็นี่ครับเพิ่งมีเอกสาร

สงฆ์จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ธรรมวิจโยออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร
เนื้อหานะครับระบุว่าพระเดือนชัยเนี่ย
ซึ่งสังกัดวัดป่าสัทธาธรรมหรือวัดถ้ำหีบที่ตำบลคำป่าหลาย
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารและตอนนี้ไปพักอ่าพำนักอาศัยอยู่ที่
ที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างตำบลหนองสูงใต้
อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารมีความประพฤติไม่ควรแก่สมณเพศ
หาความละอายไม่ได้แสดงตนสื่อทางวิญญาณและมีเจตนาจะโฆษณาตัวเอง
ออกในสื่อต่างผิดหลักพระธรรมวินัย
ทางเจ้าคณะปกครองในท้องที่ได้เข้าไปแจ้งและตักเตือนพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว
แต่ไม่เป็นผลและยังแสดงพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยดีงาม
อาศัยอำนาจตามความในข้อสิบห้าแห่งกฎมหาเทระสมาคม
ฉบับที่ ยี่สิบสาม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์
ประกอบกับมติที่ประชุมคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์จังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งประชุมกันเมื่อสิบหกมิถุนายนนะครับ จึงให้พระเดือนชัย
ต้องออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหารตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
หนังสือคำสั่งลงวันนี้นะครับสิบเจ็ดมิถุนายนนะฮะ พอเห็นคำสั่งนี้ออกมา ค่ะ
คุณกิติศักดิ์ โทรไปหาพระเดือนชัย มีลูกศิษย์รับสาย
ทางนั้นเขาว่ายังไงนะเดี๋ยวท่านฟังนะครับ
ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็ทางวัดเราก็ยังปกติอยู่ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่แล้วแล้วพระอาจารย์เขาจะออกจากวัดไหมครับเพราะว่าออกจากจากจังหวัดมุกดาหารไหมครับ

คำสั่งคือให้ออกแต่ไม่ใช่ว่าในในยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือสองวันค่ะ
จนกว่าพระอาจารย์จะพร้อมก็คือทางวัดเรากำลังดำเนินงานอยู่ค่ะ
ดำเนินการเรื่องขอขึ้นที่วัดอยู่ค่ะ
หลวงปู่ท่านไม่ได้ว่าอะไรค่ะตอนนี้ลูกศิษย์กำลังไปสอบถามรายละเอียดอยู่ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงมายังไงเพราะว่าเรายังไม่ยังไม่รู้อะไรเลย

อ๋อแสดงว่าก็เพิ่งจะเพิ่งจะเอ่อรู้เรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย

ได้รับหนังสือเมื่อยี่สิบนาทีที่แล้วค่ะ ก็สำนักสงฆ์นั่นแหละค่ะ เป็นคนเอามาให้
อืมแล้วหลวงปู่ท่านอ่านแล้วท่านท่านว่าไงครับ
ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็ยังท่านก็ยังตกใจอยู่เลยว่า
ทำไมหนังสือมามาถึงแล้วจะให้คนออกพร้อมกับหนังสือมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมคุณไม่แจ้งล่วงหน้าเราก่อนแล้วทำไมตอนที่ท่านประชุมแล้วท่านไม่เรียกเรา
ตอนนี้เขาก็ไปกันแล้วไปคุยกับพระผู้ใหญ่และคนที่ออกใบสั่งนั่นแหละค่ะ

ก็บอกว่ายังไม่ออกจากพื้นที่นะคะ
คุณผู้ชมคะความคืบหน้าทางคดีวันนี้สำคัญไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะคะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้เนี่ยตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน
ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ไปตรวจค้นอีกรอบหนึ่ง
คือครั้งนั้นเนี่ยตำรวจไปตรวจค้นทั้งบ้านทั้งรถกระบะของลุงพล
สิ่งที่ตำรวจเน้นก็คือเสื้อผ้ารองเท้าและค้นหารายละเอียดสิ่งของต่างๆที่อยู่ในรถ
แต่วันนี้สิ่งที่ตำรวจไปบ้านลุงพลอีกรอบนึงเป็นรอบที่สอง
ตำรวจมุ่งไปที่ นี่ค่ะตามภาพ กระสอบปุ๋ยหรือถุงปุ๋ยค่ะ
เดี๋ยวค่อยติดตามคุณผู้ชมคะเรื่องนี้สำคัญมากทำไมตำรวจถึงเน้นไปที่กระสอบปุ๋ยหรือถุงปุ๋ย
แต่วันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปค้นบ้านลุงพลเนี่ยไม่ได้มีหมายค้น
ก็เลยต้องเชิญตัวในเสริมสุขพันธ์น้าเขยของน้องชมพู่ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยานนะคะ
หมายคือกระสอบปุ๋ยค่ะ ลุงพลก็ให้ความร่วมมือไปขนกระสอบปุ๋ยทั้งหมดที่มีเอามาให้ตำรวจ
เอามาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ สิ่งของที่ตำรวจยึดไปตรวจสอบนะคะ ของวันนี้นะคะ ก็คือกระสอบปุ๋ยยูเรียสีฟ้า
กระสอบปุ๋ยสีขาว ถุงมือผ้าขอบสีแดงสองคู่ รวมถึงได้ดึงขนของเจ้านิกค่ะ
หมาที่ลุงพลเลี้ยงไว้ไปตรวจสอบค่ะนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบแล้วก็มุ่งเน้นเลยนะคะ
ตำรวจใช้เวลาวันนี้แค่ครึ่งชั่วโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยง พอเก็บกระสอบปุ๋ยไปได้ขนของเจ้านิก
หมาที่ลุงพลเลี้ยงไว้ไปก็ให้ลุงพลกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลงชื่อในใบวัตถุที่ตรวจยึดไปอะค่ะ
จะได้รับทราบว่ารายการสิ่งของที่นำไปวันนี้เพื่อตรวจสอบมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดของวันนี้รวมกับของก่อนหน้านี้ ครับ
สิบเอ็ดมิถุนายนก่อนหน้านี้ก็มีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีเส้นผมของลุงพลนะคะ
นี่คือทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบจากบ้านและรถกระบะของลุงพล คือ ผ่านมาเดือนกว่า คนก็ยังจับตาไปที่ลุงพลครับ
แล้วก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นบ้านลุงพลอยู่เรื่อยอะค่ะทีมข่าวของเราก็เลยเริ่มสังเกตดู ว่าอาการสีหน้าของลุงพล อ่า
รวมถึงป้าแตนภรรยาของลุงพลเริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมเพราะเหมือนทุกอย่างมันกดดันกดดันกดดันมาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ลุงพลเลยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้นะคะว่า พอเจ้าหน้าที่มาตรวจค้นรอบสองในวันนี้ คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาในใช้คำว่าตรวจค้น
เจ้าหน้าที่บอกลุงพลว่าขอความร่วมมือได้ไหมใช้คำนี้นะคะเป็นการขอความร่วมมือให้ไปหยิบของที่เจ้าหน้าที่อยากได้เพื่อนำไปตรวจสอบ
ซึ่งก็คือกระสอบปุ๋ยกับถุงมือผ้าลุงพลบอกว่าผมพร้อมให้ความร่วมมืออยู่แล้วเพราะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ยอมรับว่าตัวลุงพลเอง แม่และภรรยาเสียใจมากเพราะว่าพอมีข่าวแบบนี้เหมือนกับทุกอย่างมันเพ่งเล็งไปที่ลุงพลหมดเลยอะค่ะ
มีกระสอบสองใบถุงมือสองคู่แล้วก็ขนสุนัขบางส่วนครับ
ก็บอกเอาไปตรวจพิสูจน์อะไรสักอย่างครับ

ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขาเต็มที่อยู่แล้วครับ
ยังเหมือนเดิมครับยังร่วมมือเหมือนเดิม

เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันก็ลุมมาที่ลุงหมด

แต่ผมก็ไม่ได้กังวลอะไร

ครับ เพราะเมื่อวานก็ไปคุยกับแม่แล้วบอกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
คือมันมีประเด็นของลุงพลกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ
ลุงพลไปหาแม่ที่อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ตามรายงานข่าวกระแสข่าวบอกว่าเหมือนกับโอ้โหลุงพลเครียด
คิดไว้ว่าตัวเองอาจจะกลายเป็นผู้ต้องหาไปลาแม่ซะหน่อยอะไรแบบนี้
ที่มีกระแสข่าวแค่ไปขอกำลังใจแล้วก็เหมือนกับไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ตอนนี้แม่ของลุงพลเครียดมากมีคนโทรศัพท์ไปหาตลอดไปสอบถามเรื่องคดีน้องชมพู่
จนแม่เองกินข้าวไม่ได้อะค่ะ
ลุงพลก็เลยบอกว่าก็อยากไปให้กำลังใจแม่
แล้วก็ให้แม่ให้กำลังใจตัวเองด้วย

ขอกำลังใจแม่เพราะว่าแม่โทรมาบอกแม่กินข้าวไม่ได้
ก็เลยไปให้กำลังใจแม่บอกให้แม่เข้มแข็งไม่ต้องคิดอะไรมาก
นั่นแสดงว่ามันถึงจุดวิกฤตของลุงจริง
ก็เรื่องมันมาถึงนี้แล้วเราก็ไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจ
ซึ่งไปเห็น แม่แล้วก็ อย่างที่เห็นก็คือแม่ไม่สบายใจมาก
ลุงพลฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจลุงพลนะคะ
ลุงพลก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองมาตลอด
คือลุงพลบอกว่าตำรวจก็ไม่ได้มาตรวจค้นบ้านลุงพลหลังเดียว ครับ
ไปตรวจค้นบ้านของชาวบ้านในหมู่บ้านกกอก
ตั้งหลายหลังตั้งเยอะค่ะเกือบทุกหลังเลยดีกว่า
กรณีกระสอบปุ๋ยเนี่ยตำรวจก็ไปเก็บกระสอบปุ๋ยของชาวบ้านในหมู่บ้านด้วยนะคะ

ประเด็นเรื่องกระสอบปุ๋ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สี่มิถุนายนเจ้าหน้าที่ไปเจอกระสอบปุ๋ยสีขาว
บนภูเหล็กไฟ ตกอยู่ในถ้ำห่างจากจุดที่เจอรองเท้าน้องชมพู่พอสมควร
พอเจอกระสอบปุ๋ยแล้วเนี่ยทีมข่าวก็ถามเรื่องกระสอบปุ๋ยที่ตำรวจเจอ
ทีมข่าวถามลุงพลและคุยกับลุงพลนะคะลุงพลยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับกระสอบปุ๋ยที่ตำรวจเจอครั้งนั้น
ลุงพลก็ยืนยันตั้งแต่วันนั้นแหละแล้วก็ไม่เคยขึ้นไปบนภูเขา
แต่ยอมรับว่ามีถุงปุ๋ยหรือกระสอบปุ๋ยแบบเดียวกันครับทีมข่าวก็ถามลุงพลเพิ่มว่า
แล้วเป็นไปได้ไหมที่คนร้ายอาจจะให้น้องชมพู่เนี่ยอยู่ในถุงปุ๋ยคือจับใส่ถุงปุ๋ยแล้วแบกขึ้นไหลขึ้นภูเขาภูเหล็กไฟไปเลย
ลุงพลบอกว่ามันก็เป็นไปได้กระสอบปุ๋ยค่อนข้างใหญ่อะค่ะที่สามารถบรรจุน้ำหนักปุ๋ยห้าสิบกิโลกรัมอะ
มันก็เป็นไปได้ที่คนร้ายอาจจะทำแบบนั้นครับเพราะถ้าทำแบบนั้นจริงก็จะดูไม่ผิดสังเกต
ไม่ใช่โอ้โหอยู่ดีจูงเด็กอุ้มเด็กขึ้นเขาไปถ้าใส่กระสอบปุ๋ยถุงปุ๋ยคนมองไม่เห็น
มันก็เป็นไปได้เหมือนกับเออได้มีอะไรบังอยู่หน่อยเดี๋ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของลุงพลในครั้งนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องกระสอบปุ๋ย

ทีนี้คำถามนะครับทุกผู้ชมครับว่าอ้าวแล้ววันนี้นะเดี๋ยวย้อนไปดูภาพวันนี้นะ
อันนี้เป็นภาพเมื่อตอนที่เราเคยสัมภาษณ์เรื่องกระสอบปุ๋ยกับลุงพลเมื่อตอนที่เขาไปเจอบนภูเหล็กไฟ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้ ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องมาเอากระสอบปุ๋ยมาเอาถุงมือจากบ้านลุงพล นะฮะ
เป็นแบบนี้ครับ คือ ทีมข่าวของเราเนี่ย
ในร่างกายในศพของน้องชมพู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
จากหลักฐานอื่นแล้วนะครับ มีขนสุนัขติดอยู่จำนวนหนึ่ง
มีขนสุนัขติดอยู่บนร่างกายบนศพของน้องชมพู่นะครับ
แล้วทราบผลชัดเจนแล้วว่าไอ้สุนัขตัวนี้มันคือตัวไหนอะไรยังไง
เพียงแต่ว่าต้องเทียบเคียงกับสุนัขตัวอื่นในระแวกบ้านด้วย
เพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานก็คือ ถ้าคนร้ายมาพาน้องชมพู่ไปในวันนั้น
โดยที่เด็กไม่ได้ร้องเอะอะโวยวายอะไรเลยเนี่ยนะ
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดรู้จักอะไรก็ว่าไป

จากนั้นก็เอาเด็กยัดใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วก็พาขึ้นไปแบกขึ้นไปไปทิ้งศพไว้ที่ภูเหล็กไฟ
แต่ในเมื่อตอนนั้นเด็กก่อนจะหายตัวไปเขาไปเล่นกับสุนัขอยู่
เพราะมีขนสุนัขติดอยู่ที่ศพของเด็ก ค่ะ
ก็ต้องมาดูแล้วว่า กระสอบปุ๋ยใบไหนจะมีขนสุนัข
หรือว่ามีดีเอนเอของน้องชมพู่จะติดอยู่บ้าง
นี่นะฮะเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับลุงพลก็ได้นะ
เพราะตำรวจเขาก็ไปเอาหมดนี่ใช่ไหม

ชาวบ้านบ้านไหนมีกระสอบปุ๋ย ที่ลักษณะ สีสันยี่ห้ออะไรตรงกับที่เขาอยากจะเอาไปตรวจเขาก็ไปหมด ไปตรวจสอบหมด ค่ะ

นักข่าวก็เลยมากันเยอะหน่อยตรงนี้นะครับ
ทีนี้นะครับทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของสุนัขหน่อย
สุนัขเนี่ยที่มีขนสุนัขจำนวนหนึ่งติดอยู่ในร่างกายของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
สุนัขที่จะใกล้ชิดแล้วก็อยู่ในระแวกบ้านของน้องชมพู่แล้วก็ที่บ้านน้องชมพู่มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
สุนัขสี่ตัวนี้นะครับที่บ้านน้องชมพู่กับบ้านน้าตาย บ้านอยู่ติดกันเลย มีเจ้าปลาส้ม กับเจ้าแก้วสองตัวนี้เป็นสุนัขที่บ้านน้องชมพู่เลยนะอีกสองตัวนะครับคือเจ้าซูโม่กับเจ้าสีทองเป็นสุนัขบ้านของน้าตาย นะเป็นน้าสาวของน้องชมพู่บ้านอยู่ติดกันนะครับ
ตายคือน้องสาวแท้ของคุณแม่น้องชมพู่เลย ทีนี้ถ้าเกิดจะดูเรื่องของ ความสนิทสนมความใกล้ชิดกับน้องชมพู่เนี่ยสุนัขตัวไหนที่น้องชมพู่สนิทมากเล่นมากเล่นน้อย
ติดคนเห็นคนยังวิ่งหาทักทายหางกระดิกเลยล่ะ
นี่ฮะเจ้าปลาส้มสนิทกับน้องชมพู่มากที่สุด
ตอนที่น้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยน้องชมพู่ไปไหนนะ
มันเดินไปด้วยเดินไปด้วยทุกที่
วันที่เขาไปรับศพน้องชมพู่กลับมาทำพิธีที่บ้านเนี่ย
วันนั้นถ้าท่านจำได้นะฮะอยู่ดีเจ้าปลาส้มอะ
มันหอนขึ้นมากลางวันแสกอะ ค่ะ
ขนาดคุณแม่น้องชมพู่วันนั้นยังบอกเลยว่าโอ้โหนี่ปลาส้มมันอาจจะรับรู้ว่า
เจ้านายมันกลับมาหรือเปล่าก็เลยแบบเห่าหอนรับ
หรือท่านจำได้ไหมครับวันที่คุณกิติศักดิ์ลองจำลองเหตุการณ์ทดลองว่า
จะเดินพลัดหลงเดินไปเรื่อยจนไปเสียชีวิตเองที่ภูเหล็กไฟเป็นไปได้ไหม
อืม เจ้าปลาส้มมันเดินตามไปด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
เด็กแถวบ้านเห็นคุณกิติศักดิ์เนี่ยมันก็เดินตามไปด้วย
ตัวที่สองนะครับที่สนิทกับน้องชมพู่นะครับคือเจ้าซูโม่
ซูโม่เนี่ยเป็นสุนัขพันทางนะครับตัวผู้อายุสามปีสีดำนะนี่ฮะ
ตัวนี้ได้มาจากจังหวัดขอนแก่นนะสุนัขตัวนี้ ไม่ค่อยเข้าหาคนนะฮะ
แล้วมันจะจดจำเสียงรถจักรยานยนต์เสียงรถของคันที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดี
คันไหนไม่ใช่รถของเจ้าของบ้านนะคือบ้านที่ติดกันก็มีแค่สองบ้านอะ
บ้านของคุณแม่น้องชมพู่กับบ้านของน้าตายน้องสาวคุณแม่
คือคันไหนที่แบบเสียงไม่ใช่นะมันวิ่งไล่เห่าอะ ไล่เห่าจนรถเขาพ้นบ้านอะ
รถกระบะรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะ
แล้วน้องชมพู่ก็ขุดหลุมเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย
ก็เล่นกับหมาก็คือเจ้าซูโม่นี่แหละนี่นะฮะ
จากคำให้การของน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่บอกว่า
พฤษภาคมก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไป
ดูอยู่ก็บอกกับพี่สาวว่าไม่ดูแล้วนะ
ขอไปขุดดินเล่นที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
จะไปเล่นกับซูโม่ด้วยแล้วก็หายตัวไป
ขนสุนัขที่ติดอยู่ตามร่างกายของศพน้องชมพู่เนี่ย
คือขนของเจ้าซูโม่นะฮะอ๋อค่ะคือขนเจ้าซูโม่อืม
เพราะฉะนั้นกระสอบปุ๋ย ถุงปุ๋ยถุงกระสอบอะไรใบไหนก็แล้วแต่
ถุงมงถุงมืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีขนเจ้าซูโม่แล้วก็อืม
อันนี้มันจะสืบเข้าไปอีก นะถ้าสันนิษฐานต่อไปก็เป็นไปได้ไหม ค่ะ
ถ้าเจ้าซูโม่วันนั้นเล่นขลุกอยู่กับน้องชมพู่
ตรงใต้ต้นมะม่วง แล้วมีใครสักคนนึงมาพาน้องชมพู่ออกไป
แสดงว่าคนคนนั้นทำไมเจ้าซูโม่มันไม่เห่า อืม
ใช่ไหมปกติเสียงรถแปลกมาคนแปลกหน้ามา มันเห่าตลอดอะ
วิ่งไล่เห่าจนพ้นบ้านอะ นี่ฮะ อันนี้เขาตั้งข้อสันนิษฐานกันนะ อ่า อืม
อีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นสุนัขที่บ้านของน้าตายนะฮะ
ชื่อเจ้าสีทองนะครับอ่าเป็นสุนัขไทยพันทาง
ตัวผู้นะฮะสีดำอายุสามปีตัวนี้ได้มาจากจังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน
อ่าแต่ก็ไม่ค่อยสนิทสนมอะไรกับน้องชมพู่เท่าไหร่ อืม
ฮะตัวนี้ฮะมันชื่อเจ้าสีทองนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
แต่มันสีดำ เห็นไหมอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ มันสีดำใช่
ตัวที่สี่นะฮะที่ใกล้ชิดอยู่กับน้องชมพู่นะฮะ
อยู่ในระแวกบ้านเนี่ยคือเจ้าแก้วสุนัขพันธ์ทางเพศเมียอายุหนึ่งปีนะครับ
เจ้าแก้วนี่เป็นสุนัขที่ลุงพลเอามาให้บ้านน้องชมพู่เลี้ยงนะอืม
ลุงพลเป็นคนเอามาให้แต่เลี้ยงอยู่ที่บ้านน้องชมพู่
นี่ฮะเจ้าแก้วตัวนี้นะครับ อ่า ที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลคุยกับชาวบ้าน
แล้วก็ชุดสืบสวนมาตลอดเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
เดือนกว่า สามสิบเจ็ดวันแล้วนะ ข้อสันนิษฐานที่มีความเป็นไปได้
ก็คือคนร้ายที่พาตัวน้องชมพู่ออกไปเนี่ย
อาจจะทำร้ายก่อนหรือไม่อะไรก็แล้วแต่น้องจะถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าแค่สลบก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คงจะเอาน้องชมพู่เนี่ยใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ
แล้วก็แบกขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ นะหรือจะแบกไปที่ไหนก็แล้วแต่
แต่พอน้องเสียชีวิตแล้วก็แบกต่อเอาไปทิ้งไว้ที่ภูเหล็กไฟสำหรับศพ
นะฮะ เจ้าหน้าที่เคยขึ้นไปเก็บหลักฐานพบถุงปุ๋ยตกอยู่ไม่ไกลจากศพ
น้องชมพู่นะครับตอนนั้นก็ยังเอ๊ะเป็นชาวบ้านเอามาทิ้งเอาไว้
หรือว่า คนร้ายเอามา เคยถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่า
ถ้าเขามาหาของป่ากันเขาก็ไม่แหวกถุงปุ๋ยขึ้นมานะใช่
นอกจากเขาจะไปตัดเป็นลักษณะกระเป๋ากระสอบ นี่ฮะ ค่ะ
เนี่ยเจอลักษณะแบบนี้อยู่ตกอยู่คนร้ายอาจจะนำน้องชมพู่ใส่ถุงปุ๋ย
แล้วแบกขึ้นภูเหล็กไฟนะฮะ โดยที่ชาวบ้านตอนนั้นก็คงไม่สังเกตเห็นความผิดปกติ
จากถุงปุ๋ยมันมีขนาดใหญ่ถ้าบรรจุสิ่งของเนี่ยก็น้ำหนักได้ถึงห้าสิบกิโลกรัม
น้องชมพู่เด็กหญิงอายุสามขวบน้ำหนักคงสักประมาณสิบไม่เกินสิบห้ากิโลกรัม
คือถ้าใส่ถุงปุ๋ยก็อุ้มถือไปได้สบายสบายอะ อืม
อยู่ที่ว่าจะมีใครเห็นผู้คนลักษณะแบบนี้หรือเปล่าในช่วงวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะเดินแบกถือถุงปุ๋ยแบบนี้นะครับและนี่แหละฮะ
นี่อาจจะเป็นคำตอบนะว่าทำไมทำไมวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวน
ถึงไปเก็บหลักฐานที่บ้านลุงพลเป็นครั้งที่สองแล้วก็เน้นไปที่กระสอบปุ๋ยกับถุงมือผ้า
อืมอ่าหรือว่าถุงมือต่างต่างที่มีในบ้านแล้วที่สำคัญนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับยังเอาขนสุนัขที่บ้านลุงพลไปด้วยนะ
ชื่อเจ้านิกค่ะนะเป็นสุนัขตัวผู้บ้านลุงพลเนี่ย
ตัวนี้ฮะนิกเนี่ยอายุหนึ่งปี เจ้าหน้าที่เอาเอาขนมันไปด้วยอืมอ่า
เนื่องจากหากคนร้ายนำเด็กใส่ถุงปุ๋ยจริงมันต้องมีขนของสุนัขติดอยู่อะ
ค่ะอ่าจะเป็นตัวไหนไม่รู้เอาตัวที่แบบใกล้ชิดกับบ้านลุงพล
หรือว่าจะบ้านน้องชมพู่เอาไปหมดนะครับมีรายงานข่าวนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็วันนี้ด้วยมีการเก็บดีเอนเอของครอบครัวน้องชมพู่
กับเก็บหลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วยนะครับเพื่อนำไปใช้ตรวจสอบเทียบเคียงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
การสืบสวนสอบสวนตอนนี้ ถ้าจะถามว่าเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้มากที่สุดในแง่ไหน
ตอนนี้พุ่งมาที่เรื่องของเส้นขนของสุนัขที่ติดอยู่ที่ศพน้องชมพู่ ค่ะ
โอ้โหการติดตามคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าได้ความรู้ในแง่มุมของการสืบสวนสอบสวน
คดีอาทยากรรมนะคะเพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่เป็นหลักฐานทางคดีมีความหมายหมดเลย
ใครจะไปคิดคะว่าสุดท้ายไปมาสืบจากขนสุนัขเพื่อคลี่คลายคดี

คุณผู้ชมทีมข่าวคุยกับป้าแตนค่ะภรรยาของลุงพลค่ะ
วันนี้ตำรวจไปตรวจค้นบ้านเป็นรอบสองใช่ไหมคะป้าแตนเนี่ยน้ำตาคลอเสียงสั่นเลย
บอกว่าโอ้โหไปไปมาเนี่ยถูกคนพุ่งเป้าไปว่าลุงพลกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้น
ทุกคนจับตาหมดกำลังใจค่ะป้าแตนบอกแบบนี้ครับ
จากป้าแตนกับลุงพลเนี่ยป้าแตนบอกว่าคนในพื้นที่ชาวโบ้งชาวบ้านหลายคนที่กลายเป็นผู้ต้องสงสัย
เขาก็หมดกำลังใจเหมือนกันเพราะบางคนเขาบอกว่าเขาไปช่วยไง
ครับไปช่วยตามหาน้องชมพู่ไปช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยทุกอย่าง
ไปไปมามากลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วระยะเวลาที่ยังจับคนร้ายไม่ได้เดือนกว่าเนี่ย
คนก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงอยู่ไม่เป็นสุขไม่เป็นปกตินะคะป้าแตนบอกว่าวันที่ไปค้นหาน้องชมพู่เนี่ยนะ
ตัวป้าแตนตัวลุงพลไปช่วยเขาทุกครั้งไม่เคยบ่นอยากช่วย
แต่เหมือนกับว่าพอยังจับใครไม่ได้กลายเป็นพุ่งเป้ามาที่ลุงพล
เชื่อว่าตอนนี้ชาวบ้านอาจจะรู้สึกคล้ายกันเหมือนกับไม่กล้าช่วยอะไรกันแล้ว
กลัวความซวยตกมาถึงตัวป้าแตนบอกว่าสภาพจิตใจตอนนี้ก็เหมือนกับ
ค่อยปรับตัวปรับใจเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ ครับ
เจอครั้งแรกที่เขามาล้อมบ้านนี่คือตกใจอยู่ แต่รอบสองนี่ก็ เฉยแล้ว แมน เพราะคิดว่า เฉยล่ะ
เขาเรียกว่าอย่างไรมันจะทำใจหรือมันปงหรือมันเซ่งหรือมันอยากได้อะไรก็

เพราะว่าเฮาเฮ็ดกับหลานเฮานี่แบบ
คือเขาหูตัวเขาแหละว่าเขาบ่ได้เฮ็ดนะแม่

ถ้าเราให้ปากคำบ่ตรงหรือว่าเราหลงเราลืมจั่งซี้ก็มันก็มี

เจ้าสิมาทวนถามความจำเขาทุกอย่าง

เขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นเขานะ
เขามาขอความช่วยเหลือแล้วสิเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือสิเป็นผู้อื่น
ไม่มีใครขึ้น ลุงพาขึ้นหน่อย มันขึ้น
แล้วสิมาบอกว่า ห้ามว่าบ่บ่ให้ขึ้นเขาอย่างพวกเนี้ย
ลุงห่างมาฟัง จิตใจคนบ่คือกัน
คนมันจิตอาสามันสูงนะกูไปยังไงก็ได้ขอให้กูได้มี
อย่างที่มันจับคนร้ายที่เห็นหลานกูได้แบบนี้
คุณผู้ชมคะระหว่างที่ตำรวจค้นบ้านลุงพลรอบสองอะค่ะ
ด้วยความกระวนกระวายใจเพราะคิดว่าตำรวจจับลุงพลค่ะ
คิดว่าตำรวจไปจับแล้วก็เลยเหมือนกับมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะคะ
เพราะคิดว่าแม่น้องชมพู่เป็นคนบอกตำรวจให้มาจับลุงพล
ทำให้ยายไม่สบายใจ ยายก็เดินกลับมาด้วยความโกรธ
แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนบ้านไม่ลงมาข้างล่างเหมือนกับไม่อยากจะรับรู้อะไร
ทีมข่าวก็เฝ้าคุณยายอยู่ข้างล่างนะคะก็คือเฝ้าอยู่ข้างล่างบ้านสักพักนึงเลยแหละ
คุณยายของน้องชมพู่เดินลงมายายน่าเครียดลงมาเลยบอกว่าไม่สบายใจ
กลายเป็นว่าคดีนี้ไปไปมาลูกหลานกลายเป็นผู้ต้องหาในคดี
แล้วก็บ่นในลักษณะน้อยใจอะค่ะว่าครอบครัวเป็นฝ่ายสูญเสียนะ
สูญเสียหลานก็คือน้องชมพู่ แล้วต้องมามีคนในครอบครัวถูกจับด้วยเหรอ ครับ
ตำรวจอยากจะจับใครก็จับไปเลยพอไม่ได้ใครมาเอาคนในครอบครัวไปเนี่ยเหรอ
คุณยายคิดว่าตำรวจจับลุงพลวันนี้แต่ยังไม่ได้จับแค่ไปตรวจค้นนะคะ
จุ่มในโลดจับไปเลย หลานค่อยเสีย หลานค่อยตายก็ยังเสียงมาจับคนแต่เหือนอยู่หีบจับไปเลย จับไปขาบดโคตรนี่โลด อืมมันก็ คือมาพุ่งเป้าญาติพี่น้องเจ้าของมัน อืมนี่นะคะก็ก่อนหน้าที่จะน้อยใจแบบนี้ก็เหมือนกับว่าคุณยายไปคุยกับแม่ของน้องชมพู่
แม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตำรวจมาบ้านลุงพล
นี่นะคะ คุณแม่ก็บอก ไม่รู้ คือ ตำรวจก็มาหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างที่เราบอกฮะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้จับนะคะยังไม่ได้จับลุงพลนะคะ
ใช่ จนไม่สามารถที่จะมันจะแยกได้อย่างชี้ชัดว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
เวลาช่วงเวลาต่างสภาพพื้นที่ต่าง
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปเจอเรื่องของเส้นขนของสุนัขไง
ก็เลยต้องไล่มาตรวจสอบตรงนี้นะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจนะครับ
มาตรวจค้นนะมาเอาหลักฐานต่างที่บ้านไป

ผู้สื่อข่าวของเรามาดูที่บ้านลุงพลเอ้า ลุงทำพิธีอะไรอะ
ตอนรอบแรกนี่โกนหัวใช่ไหม โกนคิ้วโกนหนวดบอกเอาสิ่งไม่ดีออกไปให้หมด ใช่
ค่ะเหมือนกับปลงอะปลงผมอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวของดีได้ขึ้นมาใหม่
พร้อมกับเส้นผมใหม่คิ้วใหม่หนวดใหม่อะไรพวกนี้
แต่วันนี้รอบที่สองนี่ทำพิธีอย่างนี้เลยนะ
ทำพิธีแบบนี้เลยนะนี่ครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็นางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนป้าน้องชมพู่
ทำพิธีขอขมาพระแม่ธรณีที่หน้าบ้านตัวเองนะฮะ
บอกว่าเพื่อช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายความไม่ดีออกจากครอบครัวนะครับ
โดยได้ โทรไปคุยกับหมอทรงคนหนึ่ง
แล้วหมอทรงเขาก็ได้จัดของที่จะทำพิธีขอเข้ามา
เขาบอกต้องมีพวกนี้นี่ฮะใช้ทูบห้ามัด
แต่ละมัดจะแบ่งออกเป็นทูบยี่สิบเอ็ดดอกเพื่อบูชาพระแม่ธรณี
มีทูบสิบเก้าดอกบูชาปู่ตาประจำบ้าน
ทูบสิบสองดอก เอาไว้บูชาพ่อแม่
แล้วก็ทูบสิบเอ็ดดอกเพื่อบูชาเทวดา
อีกมัดหนึ่งนะครับเป็นทูบเก้าดอก
บูชาภูมิเจ้าที่นี่ฮะ
แล้วก็ยังมีเทียนขาวมีน้ำมะพร้าว
มีไข่ต้มสุกกล้วยน้ำว้าหมากพลู
เพื่อประกอบการทำพิธีนะครับ
ทำพิธีขอขมาพระแม่ธรณีที่หน้าบ้านตัวเอง
แล้วก็ทำที่หน้าบ้านหันหน้าไปทางภูเหล็กไฟนะ
แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่
หรือว่าญาติที่ล่วงลับแผ่เมตตาให้พ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าที่ผีเปรต
เพื่อขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึง แผ่เมตตาให้ชาวบ้านกกอกให้มีความสุข
อันนี้ลุงพลกับป้าแตนเขาบอก จุดประสงค์เนี่ยนะ ต้องการให้สิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิต
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพบหลักฐาน จับกลุ่มคนร้ายให้ได้สักทีนึง

ที่มีดวงวิญญาณ น้องชมพู่ ที่เป็นรักใคร่ ทายาททางสายเลือด น้องชมพู่ ที่เป็นรักใคร่ ทายาททางสายเลือด
ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น
ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้น
ขอให้น้องชมพู่ วงศรีชา วงศรีชา จงมีความสุข
ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรต จงสำเร็จแก่เปรต ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง
ที่ยังมีทุกข์อยู่ หรือถูกจำนองจองจำ ในเขตนั้นๆ
ที่กล่าวมาแล้วนี้ จงมีความสุข
หลุดพ้น จากพันธนาการ ที่ผูกมัด
ตาตึงไว้ ด้วยคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายก็ดี ด้วยคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายก็ดี

ริสระโกเลไฟวิสวดาวิโพชวิภาวริสวาริสระส

ชอราเปไปน้องชมพู่เป็นเอซาเดด้วยสระ
ภาริสรวิวกลาจระจังหสรวชาโชชาสาธุสาธุสาธุ เอาว่าตามนะ เฮโร โมคลาโน เฮโร โมคลาโน
วระกันตัง วระกันตัง โลหะกุมภี โลหะกุมภี สวะอาชี
สวาอาคี อติธรรมติ
สาธุ สาธุ สาธุ ณระนับ
ดับหาย วหายะ อยู่

ทั่วทุกคน ทั้ง
มู่บ้าน ทั้งข้าพ

กลัว สาธุ อนุโม
ทามิ นี่ฮะคือหมอ

เนี่ยแล้วก็เตรียมข้าวของต่าง

ตำรวจอาวุโสคนหนึ่ง

มากขึ้นไปอีกอ่าไม่

ไม่ได้จริง

มาเอาของที่บ้านไป
ด้วย ก็ดูข่าวไป

ไปด้วยก็เลย
ที่มารอบสองไม่แปลกใจแล้วเขายัง

อันนี้บอกได้ไหมหลักฐานอะไร
อันนี้เป็นข่าวที่ที่ทาง ตำรวจอาวุโสท่านหนึ่งท่านพูด

แต่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่ทางผมมาสบายใจได้อะไรประมาณนี้

ก็เลยมีความกังวลใจน้อยลง
รู้ช่วงเช้าใช่ไหมหรือว่าช่วงไหน

ก็เพิ่งรู้แล้วก็มาทำพิธี
ครับอันนี้ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว

ภรรยาลุงพลนางสมพรหลาโพบอกว่า
คือตอนนี้ก็มีคนที่เข้าใจครอบครัวของป้าแตนกับลุงพลมากขึ้นนะนะ

แล้วตอนที่ตำรวจมาตรวจค้นรถเนี่ย

กลัวว่าสามีจะโดนพุ่งเป้าแล้วก็ถูกโยนให้เป็นแพ้

ต้องสามารถที่จะสู้ความชั่วได้นะ
ส่วนเรื่องความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวจะมีหรือไม่มีอย่างไร
เป็นมูลเหตุสาเหตุนำไปสู่เรื่องราวของน้องชมพู่ที่ต้องเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรเนี่ย

ถามป้าแตนว่าเออป้าแตนเนี่ย

ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวมาเนี่ย
ทำไมไม่คุยกับแม่น้องชมพู่กันเลยอะ อืม

ตัวเธอเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากคุยกับน้องสาว
แต่รู้มาว่าแม่ของชมพู่เนี่ยโกรธเธอกับสามี ที่ไปหาร่างทรงคนนู้นหาร่างทรงคนนี้
เพื่อจะช่วยดวงวิญญาณน้องชมพู่ที่ยังถูกกักขัง

เธอรู้ว่าแม่ของน้องชมพู่ไม่ชอบเรื่องพวกนี้
แต่เธอกับลุงพลเชื่อไง
แล้วอยากช่วย มีทางไหนช่วยได้เธอเชื่อทางนี้

เผื่อมันจะมีความหวังในการจับคนร้ายได้บ้าง
ยืนยันว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยทำเพราะหวังดี
ส่วนที่ว่าน้องสาวจะโกรธหรือไม่คุยกันแบบกลายเป็นว่าไม่คุยกันไปเลยไหม
ขาดกันไปเลยหรือเปล่าเนี่ยนี่ฮะ
นี่พี่สาวน้องสาวหน้าคล้ายกันมากนะ เห็นไหม ใช่
บางทีผมยังเอ๊ะคนไหนคุณแม่น้องชมพู่คนไหนป้าแตนคล้ายนะคล้ายจริง
ผอมอะไรเหมือนกันเลยนะหน้าตาคล้ายกันเลยเนี่ย
แตนบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอเชื่อว่ายังไงพี่น้องสายเลือดพ่อแม่เดียวกันคงตัดกันไม่ขาดอะ
วันนี้คุณแม่น้องชมพู่อาจจะไม่เข้าใจอาจจะมีโกรธมีงอนบ้าง
แต่เชื่อว่าเมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายเดี๋ยวทุกอย่างคงดีขึ้น
กลัวเลยเพราะว่าอยู่อยู่ก็กลัวจะเป็นแพ้ไงแบบ
อยู่ก็มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกเราไม่ได้อะไรเราคือทุกอย่างที่เราทำมาตั้งแต่แรกเราให้ความร่วมมือตลอดจะขออะไร จะอะไรไม่เคยหนีไม่มีอะไรไง คือนี่มาขอดีๆก็ได้
มันก็ดีมันก็ขอบคุณเขาเขาอาจจะมองก็เหมือนกับความดีเนาะแบบแรกอาจจะไม่ไม่มีผลอะไรแบบสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้ก็ได้
แบบถึงอาจจะรู้ช้ากว่าความชั่วความอะไรก็ยังรู้ก็ยังรู้นะ
คุณผู้ชมคะจริงแล้ววันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปอยู่ที่บ้านของน้องชมพู่ตั้งแต่เช้านะคะ
เพราะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปเมื่อวานนะคะว่าเราได้ข้อมูลมาบอกว่าตำรวจจะไปรับตัวพ่อแม่ของน้องชมพู่อาจจะรวมถึงน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เข้ากรุงเทพ
คือเมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ถึงขั้นที่แวะร้านเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าเก็บกระโปรงกระเป๋าเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ฮะ แต่ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรตำรวจไม่ได้มารับตัวนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเองนี่แหละ
บอกว่าเออตำรวจแจ้งว่าเดี๋ยววันนี้จะมารับเข้ากรุงเทพหน่อยให้เก็บเสื้อผ้าสักคืนนึง
เพราะว่ามาทางรถอะจากมุกดาหารมากรุงเทพโอ้โหก็หลายชั่วโมงนะแปดเก้าชั่วโมงอะ เออ ใช้เวลา
คือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าถ้าตำรวจนำตัวคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่มากรุงเทพจริง
แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมในโลกโซเชียลนี่เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้า

ไปซื้อเสื้อผ้ารอไว้เลยอะกะว่าต้องเข้ากรุงเทพ
ใช่ แต่ตอนนี้ข่าวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านติดตาม
แล้วก็ในโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
ถึงขั้นมีการตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหถ้าตำรวจพาตัวคุณพ่อคุณแม่
ของน้องชมพู่เข้ากรุงเทพ จะจับเข้าเครื่องจับเท็จแน่เลย

เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยที่พิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยเขามีเครื่องจับเท็จ
ใช่พ่อกับแม่ของน้องชมพู่เลยบอกว่าโอ้โหไม่กลัวหรอก
ก็เข้าใจแหละว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตสงสัยกันหลายอย่าง
ไปไปมามากลายเป็นพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในส่วนของชาวเน็ตซะด้วยซ้ำ
กับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ
กลัวว่าสังคมจะหันมาโจมตีครับ
ว่าเป็นคนฆ่าลูกตัวเองค่ะแต่ถ้าตำรวจจะให้ไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ไม่กลัวเลยนะยินดีพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างค่ะ
ไม่กลัวหรอกค่ะความจริงก็คือความจริง
ถ้าเราพูดจริงเราก็ไม่ต้องกลัวเครียดกับกระแสสังคมที่มาโจมตีเรา
มันจะมีคนบางส่วนที่แบบว่าสงสารลุงพลแล้วมาโจมตีเราตำรวจก็ยังไม่ได้บอกอะไรเรามากค่ะ
แต่แม่คิดว่านะด้วยเหตุที่ว่าน้องตายโดยไม่มีใครเห็น
ทุกคนคือผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนะคะ รวมทั้งตัวพ่อแม่ด้วย
ทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นกับหลักฐานที่ตำรวจได้มา
ชาวบ้านทุกคนก็โดนเก็บอะแต่ของเรามีบางอย่างที่แบบว่ายังไม่ได้เก็บ
อย่างเก็บกระพุงแก้มแล้วแต่เส้นผมยังไม่ได้เก็บท่านก็เรียกไปเก็บเพิ่มเติมค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีบางกระแสที่บอกว่าแม่ไปสงสัยลุงพล
แม่บอกว่าแม่ไม่เคยไปสงสัยหรือว่าปรักปรำลุงพลเลยนะคะ
เชื่อว่าลุงพลไม่น่าจะใช่คนร้ายตอนฟังข่าวดูข่าวก็ไม่เคยคิดว่าลุงพลจะเป็นคนร้าย
ยังให้กำลังใจลุงพลอยู่ตลอดยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาโกรธเคืองอะไรกับลุงพล
เพียงแต่ไม่พอใจบางเรื่องอย่างตอนที่ลุงพลพยายามไปหาร่างทรงตามที่ต่าง
ร่างทรงไปเชิญดวงวิญญาณของน้องชมพู่ไปทำโน่นทำนี่
ในฐานะแม่ไม่ชอบแบบนี้ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้วิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุขติค่ะ
แม่จำได้นะว่าทุกครั้งที่แม่ให้สัมภาษณ์คือแม่ไม่เคยปักปำลุงพลกับครอบครัวเขาเลย
และแม่ก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าแม่ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกัน
พูดตรงก็คือแม่ไม่อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับวิญญาณของน้องนะคะ
แต่ถ้าแม่พูดอะไรไปเดี๋ยวกลัวเขาจะเสียใจเขาอาจจะหวังดีก็ได้แต่แม่ไม่เข้าใจ
คือแม่ด้วยความเป็นแม่ แม่ก็แค่ห่วงลูกอะค่ะ คน
อยากให้คนอื่นเขาเข้าใจด้วยว่าความรู้สึกของแม่น่ะแม่ห่วงลูกแม่ห่วงลูกนะ
ไม่อยากให้ดึงวิญญาณน้องนู่นนั่นนี่ คนอื่นที่เขาไปทำกิจกรรมพวกนี้เขาอาจจะหวังดีก็ได้
ส่วนเรื่องของร่างทรงหรือคนที่มาทำพิธีต่างนานาเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าไม่โกรธนะคะขอบคุณในความหวังดีที่ทุกคนมีความตั้งใจในการช่วยน้องชมพู่
ไม่เคยเรียกร้องเงินทองจากแม่เลยแต่ด้วยความเป็นแม่ค่ะก็ไม่อยากให้มีใครมาทำอย่างนั้น
ไม่อยากให้มีใครมาดึงวิญญาณของลูกสาวไปโน่นไปนี่แม่ไม่อยากเห็นแบบนั้น
เพราะการที่ร่างทรงแต่ละคนบอกว่าคนร้ายเป็นใคร รูปร่างลักษณะแบบไหน
ร่างทรงบอกว่าใครเป็นคนทำจริงก็เหมือนกับไปกล่าวหาเขาไงคะ
ก็ไปกล่าวหาตามที่ร่างทรงพูดแม่บอกว่าไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
ไม่อยากให้กล่าวหาคนอื่นโดยไม่มีหลักฐาน
แต่ก็เชื่อว่าร่างทรงแต่ละคนที่มาก็หวังดีนั่นแหละนะคะ
แต่ร่างทรงก็ไม่ได้สามารถจับคนร้ายได้แม่ก็ยังเชื่อในการทำงานของตำรวจ
แล้วมันไม่ได้ช่วยให้น้องกลับมา แล้วก็มันมีส่วนช่วยให้ตำรวจจับคนร้ายได้ด้วยเหรอ
แม่เข้าใจของแม่แบบนี้ค่ะแม่ดูแล้วมันมันไม่ใช่ชมพู่น่ะ

อย่างร่างทรงบอกคนผมสั้นผมยาวลักษณะแบบนั้นแบบนี้
จะให้ตำรวจไปจับ ใครอะจับจับได้เหรอเราไม่มีหลักฐานนะ
จับได้เหรอเราจะกล่าวหาใครลอยได้เหรอ
อย่างนาริสเนี่ยผมยาวความสูงอายุได้ประมาณเนี้ย
จะให้ตำรวจมาจับนาริสได้เลยเหรอมีแค่เมื่อวาน
แม่ไม่รู้ว่าจะว่าข่มขู่ได้หรือเปล่านะ
คือมีข้อความเข้ามาในมือถือของแม่บอกว่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แม่ก็คิดอยู่แหละว่าเขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
ที่ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ยังไงแม่ก็ขอบคุณร่างทรงที่มาที่บ้านทุกคนที่แบบว่าหวังดี
เพราะว่าแม่ไม่ได้จ้างเขานะ แม่ไม่ได้จ้างแม่ไม่ได้ให้เงิน

ที่คุณแม่น้องชมพู่บอกว่ามีคนส่งข้อความมาบอกไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ก็อาจจะเห็นว่าคุณแม่คุณพ่อไม่เชื่อเรื่องของร่างทรงหรือว่าทางศัยศาสตร์
อืม ขอยึดมั่นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าทุกครั้งที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
ชมคำตอบของคุณแม่ในทุกครั้งนะคะคุณแม่ตอบอย่างมีสติมากจริง
แต่ที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้มาตลอดแล้วฟังหรือว่าดูเรื่องราวต่างๆในทุกวันเนี่ย
วันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ผมก็ไม่เคยเห็นคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ลบหลู่อะไรนะ
มีหมอธรรมบอกว่าเออลองไป ไหว้สารหลักบ้านบ้าง
ร่างทรงที่บอกว่าไม่ไปนุ่งขาวห่มขาวให้เขาหรือเปล่า
ก็เลยยังจับคนร้ายที่ทำร้ายลูกสาวไม่ได้
คุณแม่ก็ชี้แจงอย่างมีเหตุผลนะว่าวันนั้นที่เชิญมาแล้วทำพิธีเปิดป่าเนี่ย ก็ไม่ได้เจอนะ
ใช่ค่ะคือประเด็นของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็คืออย่ามาหลอกกัน
อย่ามาพูดถึงวิญญาณของน้องไปอย่างนั้นอย่างนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่เขาไม่สบายใจ
แต่สามสิบเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ใช่ไหมอ่า
ถ้าจะนับจากจุดเริ่มต้นกันมาเลยเนี่ยนะฮะตั้งแต่น้องชมพู่หายไปแล้วพบเป็นศพนะ
หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคมพบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟนี่คือสิบสี่พฤษภาคม
สันนิษฐานเนี่ยมันมีหลายอย่างมากนะ
มีนายตำรวจอดีตนายตำรวจฝีมือดีก็มาวิเคราะห์คดีกับเรา
คนใกล้ชิดกับครอบครัว อืม ที่มาพาเด็กไปด้วยมูลเหตุ
ของความขัดแย้ง ที่มีต่อกันหรือกลุ่มคนชอบ
ทางศัยศาสตร์มนต์ดำ ค่ะ รู้ว่าเด็กอาจจะมีคุณสมบัติพิเศษอะไร
บางสิ่งบางอย่างในตัว มาพาเด็กไปอาจจะต้องการแค่พาไปทำพิธีบางอย่าง
แต่พลั้งมือจนเด็กเสียชีวิตอืมเลยต้องเอาศพไปทิ้ง ข้อสันนิษฐานต่างต่างเหล่านี้
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะตำรวจบอก ใช่หรือ
เด็กจะเดินพลัดหลงเองขึ้นไปเรื่อยได้ไหม ใช่อันนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้เหมือนกัน
ขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟค่ะหาทางลงไม่ได้อ้าวร้อนขาดอากาศอ่า
ขาดน้ำขาดอาหารจนเสียชีวิตเราก็เคยทดลองพาน้องน้องเดินขึ้นไปดูก็มี
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะไปดูประเด็นเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ความจริงมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะถ้ามันจะเป็นอย่างนี้จริงนะมันก็โอ้โห
คือเด็กเขาก็ไม่รู้อะไรด้วยเด็กสามขวบแต่เราพยายามตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะมีชาวบ้านมาบอกกับเราเราก็ถามทางครอบครัวที่เกี่ยวข้องนะ
ในหมู่ครอบครัวหมู่ญาติของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ตายายพี่ป้าน้าอา
มันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นตรงนี้นะครับมีผู้ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
เบื้องหลังจริงความไม่ลงลอยที่เกิดขึ้นในครอบครัวของพ่อแม่พี่ป้าน้าอา
ของน้องชมพู่เนี่ยมันมีขึ้นจริงมันสืบเนื่องมาจากเรื่องการทำฟาร์มหนูกับฟาร์มด้วง
ตอนนี้ฟาร์มด้วงไม่มีแล้วเหลือแต่ฟาร์มหนูนะเป็นเป็นกิจการไม่ถึงขั้นธุรกิจกิจการเอาเป็นว่า
ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปทำฟาร์มเห็ดปลูกเห็ดเพาะเห็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเลี้ยงกบเลี้ยงไก่
แต่ที่ครอบครัวของคุณตาคุณยายน้องชมพู่เนี่ยเขามีหนูกับด้วง
หนูเลี้ยงด้วงเป็นลักษณะฟาร์มแบบนี้ฟาร์มหนูฟาร์มด้วง ทำกันมานานพอสมควร
เราลองทำแผนผังให้ดูแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะดูความสัมพันธ์ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ย
ถ้าเริ่มจากคุณตาคุณยายเนี่ยคุณตาชาญกับคุณยายสมควร
มีลูกสาวสี่คนกับลูกชายหนึ่งคน ตามนี้เลยนะฮะ มีป้าแตนเป็นพี่สาวคนโต
ป้าแตนภรรยาของลุงพลมีนางนุษย์อันนี้ก็คือคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
มีน้าตายนะบ้านที่อยู่ติดกันแล้วก็มีต้นมะม่วงน้องชมพู่ไปนั่งเล่นแล้วหายตัวไปนะ
แล้วก็มีน้องคนสุดท้องนะครับชื่อฝนอันนี้เป็นน้องสาวคนสุดท้องนะ
ส่วนลูกชายอีกคนนึงชื่อนายกระแตเนี่ยอันนี้เป็นลูก คนที่สี่นะครับ
เป็นลูกชายคนที่สี่แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคนที่ห้าคนสุดท้องชื่อฝนนะครับ
ส่วนลูกเขยนะลูกเขยเนี่ยมีสามคนก็คือลุงพลสามีป้าแตน
มีในใหม่สามีของคุณแม่น้องชมพู่นายอนามัยวงศรีชาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีในเสริมก็คือสามีของน้าตาย ส่วนฝนนี่เขายังโสดอยู่นะครับ
ลูกเขยสามคนนะครับก็มาทำฟาร์มหนูฟาร์มด้วงนะ
กับกระแตนะที่เป็นลูกชายคนที่สี่ของบ้านนะฟาร์มหนูฟาร์มด้วงเนี่ยแหละ
มันก็มีปัญหาตามมาเพราะคนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาอ้างอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นชาวบ้านอยู่ในบ้านกกอกนี่แหละบอกว่า ตาชาญกับยายสมควรเนี่ย
ตายายน้องชมพู่เนี่ยเขาก็รักลูกชายที่ชื่อกะแตมากนะ
เพราะ เรียนจบฉลาดเรียนจบมีหน้าที่การงานที่ดี
แล้วก็มาทำนี่แหละลักษณะของธุรกิจให้กับครอบครัว
กระแตนะเขาก็ทำฟาร์มหนูฟาร์มด้วงโอ้โหจนแบบมันก็ดีอะนะ
เป็นรายได้กับครอบครัวเลย แล้วกระแตก็เลยดึงพี่เขย
ก็คือ เสริมกับใหม่ คือในใหม่ก็คือคุณพ่อน้องชมพู่เนี่ย
มาช่วยงาน แล้วก็ยังให้ไปช่วยเป็นวิทยากรนะครับ
ในการบอกเล่าเรื่องราวถ่ายทอดความรู้
ให้กับคนในพื้นที่ต่าง
ต่างบ้านต่างนะครับ แต่มันก็มีปัญหากันเกิดขึ้นบ้าง
นะครับความขัดแย้งบาดหมางอะไรพวกนี้นะครับ สุดท้ายแล้ว

ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะครับ แล้วปัญหาเนี่ยมันมาหนักตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยคือมีการเคลียร์กันไปแล้วล่ะความจริงเนี่ยนะ
แต่มันไม่ลงตัวนะมีอยู่ครั้งนึงเนี่ยถึงขั้นฟาดเก้าอี้
ถีบโต๊ะหินใส่กันก็มีมาแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยกระแตเนี่ยเขาเหมือนกับหลบทัน
ก็เลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักตอนที่เขามีข้อถกเถียงกันนะฮะ
ความขัดแย้งตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นต่างฝ่ายต่างก็ไม่คุยกันนะ
ไม่ค่อยอยากจะเจอกันแล้ว ถึงขั้นบ้านที่อยู่ติดติดกันเนี่ยนะ
ดงทั้งหมดเลยบ้านตายายบ้านพี่สาวน้องสาวเนี่ยนะ
ค้อนตอกตะปูเอาสังกษี ตอกตะปูปิดฝาบ้านกันเลยอะ
คือไม่มองกันเลยไม่คุยกันไปเลยอะ แบบไม่อยากเจอหน้ากันอีกเลยอะ
ชมพู่ด้วย พ่อชมพู่ด้วยเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูเลี้ยงนั่นแหละ
ครับ เลี้ยงหนูแล้วทีนี้ ชายคนเล็กกระแตเขาคนเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ ให้
ทำไมก็เลี้ยงไปเลี้ยงด้วยเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็ไอ้กระแตก็เอาหนูไปขาย
อืม แล้วก็ทีนี้มัน ต่อมาแล้วมันมีการเลี้ยงหนูกันเยอะก็เขาไปเป็น แล้วมาเป็นพิธีกรเป็นอะไรกันฆ่าอะไร
ล้มโต๊ะใส่กันแล้วกัน โต๊ะปูนโต๊ะปูนนะ
อืมใครเป็นคนไปทุบโต๊ะใส่ครับเนี่ย ไอ้

ลุงพลนั่น อืมพอตายบอกว่า อ๋อลุงพล
ไปห้าปีมึงจะไม่เหยียบพวกมึงจะไม่เหยียบบ้านกูอะไร

ไม่ว่าห้าปีแหละสิบปีก็ไม่มาเหยียบ
ชาวบ้านเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าไอ้ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้ตาชาญเนี่ยถึงขั้น
ไม่พอใจลูกเขยเลยนะ

เพราะว่าตาชาญเนี่ยเขาจะรักกะแตมากนะครับ
ก็เกรงว่าเดี๋ยวลูกเขยเนี่ยจะมาทำฟาร์มวุ่นวายทำฟาร์มแข่งอะไร
แต่ความจริงแล้วเมื่อสักครู่เนี้ยอ่า
ถ้าท่านดูภาพเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าลุงพลกับพ่อตาเนี่ยคือตาชาญเนี่ย
อันนี้เขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าตาชาญเองก็บอกโอ้โหเรื่องมันผ่านมาแล้ว
เมื่อวานนี้เขายังไปลุ้นลอตเตอรี่อยู่ด้วยกันเลย
ที่เนี่ยฮะบ้านลุงพลเนี่ยตาชาญก็มาเนี่ยเห็นไหมคุณวิมล
วันก็ไปเจอมาเนี่ยแต่ลุงพลไม่ถูก
เมื่อวานเนี่ยเขาคืออันนี้มันเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมานานแล้ว

เอาเป็นว่าชาวบ้านบอกว่าปัญหามันคืออย่างนี้
เราก็อยากรู้ข้อเท็จจริงทั้งสองฝั่งนะครับ
พยายามสอบถาม ทางครอบครัวของคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็ทาง กระแตนะครับ

บอกว่าคือเรื่องฟาร์มด้วงฟาร์มหนูอะไรพวกนี้มันไม่เป็นประเด็นอะไรหรอก
ไม่อยากให้คนในครอบครัวต้องมาขัดแย้งกันอีก
มันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้ว

ป้าของน้องชมพู่บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เรื่องที่น้องชายตัวเองมีปัญหากับสามีถึงขั้นตีฝาบ้านไม่มองหน้ากันเนี่ย

มันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการน้อยใจเล็กน้อย
แต่ยอมรับว่ามีปัญหากันไหมมันก็เคยเกิดขึ้นจริงนี่แหละ
เรื่องฟาร์มด้วงฟาร์มหมูฟาร์มหนูอะไรพวกนี้

พ่อเนี่ยเคยไล่สามีเนี่ยออกจากบ้านมาแล้ว

เพราะสายเลือดเดียวกันยังไงตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
ทุกคนตอนนี้ก็คือก็ให้กระแตเนี่ยเขาทำไป

ส่วนทางเขากับสามีเขาก็แยกตัวออกมา
กำลังสร้างบ้านอยู่บ้านเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ย
ฝาเฝออะไรก็ยังทำไม่เสร็จเนี่ยนะฮะ อันนี้บ่ฮู้นำเขาจ้านี่นะมันมีส่วนบ่แต่เราคิดว่าที่น้องเห็นเฮือนข้างล่างก็ประมาณว่ามันเฮ็ดบ้าน
ฝนสาดฝนหยังเสียน้องลูกหลานไม่มองอยู่สิแม่

ไม่ได้มีปัญหากับทั้งพุ่นเด้ ถึงขั้น
ถึงขั้นว่าพ่อก็เคยไล่ออกจากเรือนติ แม่นมันก็บ่เข้าใจกันแค่นั้นเอง บ่ได้มีหยังหนักไปกว่าหั้น อืม
ว่าลูกหลานก็เข้าไปเล่นเฮือนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้ปกติ ป้านี่ก็เข้าไปได้
กระแตยังอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่ มันยังบ่ทันได้มีครอบครัวออกไปน่ะ มันก็อยู่น้ำพ่อ

บ่ได้ว่าแพงไผหรือว่าอิหยังมากกว่าไผพ่อแม่
ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่า
เอ้าแล้วเราไปไล่ตรวจสอบเรื่องนี้ทำไม

ครอบครัวฟาร์มหนูฟาร์มด้วงอะไรพวกนี้
ลูกชายกับลูกเขยของครอบครัวเนี่ย

ถ้าจะมีมูลเหตุอะไรเกิดขึ้นกับน้องชมพู่

ที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยเป็นไปได้ไหม

อาจจะฟังเหมือนกับฟาร์มหนูฟาร์มด้วงเนี่ย
ความจริงมันเป็นแบบอะไรเล็กน้อย

พอเห็นข่าวเรื่องนี้มานึกถึงเรื่องนี้

ทำให้มีคนในครอบครัวแค้นกันแบบนี้
แล้วมาทำร้ายหลานสาวอะไรแบบนี้

เดี๋ยวถ้ามีภาพมาท่านย้อนไปดูอีกทีนึง

เมื่อวานเขายังไปลุ้นลอตเตอรี่อยู่ด้วยกัน

แม่ยายอะยายสมควรอะ

งั้นแม่ยายจะยังเป็นห่วงลูกเขยอยู่เหรอ
ใช่ไหมพ่อตาจะไปลุ้นลอตเตอรี่กับลูกเขยเหรอเมื่อวานนี้

ก็ต้องรอผลทางคดีความกันต่อไป
ใช่ใช่เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะ

ทุกอย่างก็ต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม ครับ
วันนี้ค่ะอยากพูดถึงน้องสดิ้งหน่อย
พี่สาวของน้องชมพู่ครับอายุสิบสามนะคะอ่าใช่ครับ
คือคนเป็นห่วงความรู้สึกของน้องสดิ้ง

แล้วน้องสดิ้งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องชมพู่
ก่อนน้องชมพู่จะหายไปแล้วก็ถูกพบเป็นศพ ครับ
คำถามคือความรู้สึกของน้องสดิ้งณวันนี้
เป็นยังไงบ้างแล้วจะเปิดเทอมแล้วด้วย อ่า

ผู้ช่วยผู้มนุยการโรงเรียนนายวุฒิพงศ์เชื้อคมตา
ก็เลยบอกว่าทางโรงเรียนจะให้ครูที่ปรึกษา
ทำความรู้จักพูดคุยกับนักเรียนนะคะ
ก็ดูความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจ
แล้วก็จะให้คุณครูประจำชั้นรับไม้ต่อไปดูแลต่อ
สิ่งสำคัญคือสภาพจิตใจของน้องสดิ้งอะค่ะ
คุณครูเองก็เป็นห่วงนะ น้องสดิ้งมีกลุ่มเพื่อนสนิท ครับ
ที่จะขึ้นมหนึ่งมาพร้อมกันเก้าคนนะคะ
แล้วน้องสดิ้งเองปกติก็เป็นเด็กเงียบอยู่แล้ว
ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วเป็นเด็กตั้งใจเรียน

พอเปิดเทอมก็ต้องประเมินก่อนค่ะ
จิตใจของน้องสดิ้งเป็นยังไงบ้าง
มีความพร้อมในการมาเรียนหนังสือหรือยัง ตอนในติวโอเน็ตก็ ก็เป็นคนตั้ง

เปิดเทอมก็ต้องเก็บข้อมูลใหม่นะครับ
คือต้องรู้จักให้ครูที่ปรึกษาเขาไปรู้จักกับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจิตใจน้องเขาจะ
เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
พอคัดกรองอะไรต่างเสร็จแล้วก็ถ้ามัน
ถ้าไม่มีอะไรหรือว่าถ้ามันมีปัญหาก็ส่งต่อนะครับอาจจะส่งต่อส่งต่อภายในก่อนให้ครู
เพราะว่าที่ปรึกษาตอนนี้ก็น่าจะเป็นครูผู้ชาย
ที่แต่งตั้งมาก็น่าจะให้ครูผู้หญิงเข้าไปร่วมช่วยด้วย
โรงเรียนบ้านกกตูมมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองคนค่ะ
เป็นอนุบันสองอนุบันสาม สามสิบคนประถมแปดสิบคนมัธยมหนึ่งถึงสาม ห้าสิบสองคน
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วสำหรับการเปิดเทอมนะคะหนึ่งกรกฎาคม
เปิดเทอมแรกปีหกสามอะค่ะ
ก็ดูเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของความรู้สึกสภาพจิตใจของน้องสดิ้งด้วยคุณครูบอกนะคะ
แต่ถ้าฟังจากทางโรงเรียนก็คือก็ทราบข่าวแล้วล่ะ
แล้วก็เตรียมพร้อมในการดูแลเด็กไว้แล้วป้องกันผลกระทบต่าง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านกกอกนะครับมีพระรูปหนึ่งนะครับ
ท่านเดินทางมาที่หมู่บ้าน หลวงปู่ถาวรเขมกิจ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโพลงอยอยู่ที่ยะโสธร
วันนี้เดินทางมาที่บ้านกกอก หมู่บ้านที่มีข่าวเรื่องของน้องชมพู่
ท่านเดินทางมาเนี่ยก็จะเหมือนกับ พระรูปอื่นที่เคยมาหรือว่าร่างทรง
หมอดูหมอทำอะไรที่เดินทางมาหรือเปล่าว่าจะมาดูเรื่องคนร้ายทำร้ายน้องชมพู่
แต่ท่านมาเนี่ยท่านมาเพราะว่าเมื่อยี่สิบเอ็ดปีก่อนเนี่ยนะครับ
เคยมาเดินทุดงที่หมู่บ้านกกอกแห่งนี้
แล้วเคยไปจำวัดที่วัดถ้ำภูผาแอกอยู่สี่เดือน
แล้วถึงออกไปทุดงต่อผ่านไปยี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้ท่านเป็นเจ้าวาดวัดโพลงอยที่ยะโสธร
ท่านอยากจะกลับมาที่หมู่บ้านกกอกนะฮะที่ตำบลกกตูม
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเพื่อมาคืนปัจจัยที่ชาวบ้านเคยใส่บาทตอนนั้น
ที่มาจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกอยู่สี่เดือน
แล้วก็ มาช่วยแผ่เมตตาให้คนในหมู่บ้านเนี่ย
ได้มีความสุขความเจริญหลังจากทราบข่าวว่าเออมันก็มีปัญหาวุ่นวายอยู่
แต่ไม่ได้มาเพราะเรื่องน้องชมพู่นี่ฮะวัดถ้ำภูผาแอกตรงเนี้ยฮะ
เราก็เคยไปมาวันนี้หลวงปู่ถาวรบอกว่า ต้องการขึ้นมาที่วัดนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะยี่สิบเอ็ดปีไม่ได้มาอีกเลยนะ
หลวงปู่ก็ไปทำพิธีแผ่เมตตาให้กับหมู่บ้านนะครับบนวัดถ้ำภูผาแอก
ให้คนในหมู่บ้านกอกมีความสงบร่มเย็น คุ้มครองหมู่บ้านจากภัยทั้งหลาย
หลังเสร็จพิธีก็ลงมาแล้วก็นำปัจจัยส่วนหนึ่ง มาให้กับชาวบ้านที่เคยทำบุญใส่บาทให้กับหลวงปู่
เมื่อยี่สิบเอ็ดปีที่แล้วเคยมาเดินทุดงที่นี่เดินทุดงมาถึงที่นี่
แล้วก็มาจำวัดที่วัดถ้ำภูผาแอกอยู่สี่เดือน นี่ฮะ หลวงปู่บอกว่าตอนนั้นก็ได้รับใช้พระพุทธศาสนาก็เพราะว่าชาวบ้านใส่บาตรทำบุญนี่แหละ
อืมตอนนี้ก็ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่ที่ยะโสธรก็เลยย้อนกลับมาที่มุกดาหาร
คุณนฤทธิ์นะครับได้ถามหลวงปู่ถาวรว่า ตั้งใจมาเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่อะไรไหม
หลวงปู่ก็ยืนยันเหมือนที่บอกนะฮะบอกไม่ใช่เลยนะครับ
มาเพื่อจุดประสงค์แบบนี้นะครับแต่ก็ยอมรับว่าก็ติดตามข่าวน้องชมพู่อยู่
แต่หลวงปู่ถาวรบอกว่าไม่ขอยุ่งเรื่องนี้มองว่าไม่ใช่กิจของสงฆ
แล้วตัวท่านเองก็ไม่สามารถแสดงปฏิหารอะไรได้ทั้งสิ้น
ทำได้ก็แค่สวดมนต์แผ่เมตตาบำเพ็ญกุศลให้กับเด็กเท่านั้น อ่า
ส่วนการจับคนร้ายนั่นคือหน้าที่ของตำรวจนี่ฮะ ค่ะ
พระรูปนี้บอกอย่างนี้ ไม่มีปฏิหารอะไรทั้งสิ้นสำหรับอัตมา

การจับคนร้ายคือหน้าที่ของตำรวจ หลวงปู่ถาวรบอกว่า
สาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยอย่าถามเลยว่าเป็นฝีมือใคร
เพราะอาตมาก็ไม่รู้ไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถนิมิตอะไรได้
ถ้าจะบอกได้ก็คือบอกว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ก็คงจะเป็นเรื่องของกรรมของน้องนั่นแหละมันก็เป็นไปตามกรรมของใครของมัน
ก็คิดซะว่าน้องเนี่ยคงจะหมดกรรมแล้วก็ไปสบายแล้ว
ส่วนคนร้ายที่ก่อกรรมก็ต้องได้รับโทษนะเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะถูกลงโทษเอง
เราก็ถามหลวงปู่นะฮะคุณนฤทธิ์ถามว่าเออหลวงปู่แล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดปีก่อนที่เดินธุดงค์มาถึงที่หมู่บ้านกกอกอะ แล้วก็มาจำวัดอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอก
ไม่มีพระสงฆ์สักรูปเลยนะฮะที่หมู่บ้านเนี่ยตอนนั้นชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นยังไงกัน
หลวงปู่ถาวรบอกว่ายี่สิบเอ็ดปีก่อนชาวบ้านนี่ก็ไม่มีพระอยู่ที่หมู่บ้านเลยนะฮะ
บางคนก็ ไปเชื่อไปนับถืออะไรทางผีทางศัยศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ
หลวงปู่บอกว่ามันมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นด้วยนะในตอนนั้นน่ะนะ
คือตอนนั้นมาอยู่ได้เจ็ดวันปรากฏว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเสียชีวิต
ไปอีกเจ็ดวัน ชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกอีกคนนึงเสียชีวิต
ไปอีกเจ็ดวันเสียชีวิตอีกศพนึงนี่ฮะยี่สิบเอ็ดวันเสียชีวิตไปสามศพ
โอ้โห ชาวบ้านนี่ยกขบวนมาถึงวัดถ้ำภูผาแอกเลยนะฮะ
บอกว่าเพราะพระรูปนี้แน่เดินทุดงมามาอยู่ที่นี่อยู่มาแค่เนี้ย
เสียชีวิตเจ็ดวันคนเจ็ดวันคน หาว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นผีปอบ มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้าน
หลวงปู่บอกตอนนั้นก็ต้องยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่ผีปอบแต่ยังไงชาวบ้านก็ไม่เชื่อ
ชาวบ้านบอกต้องพิสูจน์ถามพิสูจน์ยังไง ตามความเชื่อของผู้คนในหมู่บ้านคือ
ต้องกินเลือดหมาเป็นเลือดหมาดำด้วย เขาก็ไปหาเลือดหมาดำมาแล้วเอามาให้หลวงปู่กิน
หลวงปู่บอกอะ แต่เขาไม่ได้ฆ่าหมานะฮะเขาไปเอามานิดหน่อยหลวงปู่ก็กิน
กินก็ได้กินให้ดู ก็ไม่เป็นอะไรร่างกายปกติ ก็เป็นเป็นพระปกติ ชาวบ้านถึงเชื่อ
แล้วก็เคารพนับถือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จำวัดอยู่ที่นี่สี่เดือนแล้วก็ทุดงต่อไป
หลวงปู่ถาวรนะครับ วันนี้ทำพิธีนั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จ
ก็ได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งที่ลูกศิษย์เนี่ยถวายเอาไว้มามอบให้กับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านนะครับ
บอกว่าก็เป็นคนเท่าคนแก่เมื่อยี่สิบเอ็ดปีที่แล้วที่เคยเดินบินทบาทจำได้นะมีสิบสามคนในหมู่บ้าน
ตอนนั้นคนไม่เยอะแล้วเคยใส่บาทอัตมาทั้งนั้นตอนนี้บางคนก็เนี่ยฮะสูงอายุแล้ว
บางคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็มี
นี่ฮะเห็นพระอย่างนี้ผมบอกตรงว่าผมชื่นใจ
อย่ามาถามอัตมาเรื่องนิมิตปฏิหารเห็นอะไรไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
มีแต่ทำบุญแผ่กุศลสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับคนที่เขาเดือดร้อนเท่านั้น
แล้วเนี่ยฮะได้ปัจจัยจากญาติโยมมา

ถึงในอดีตที่มีคนเคยใส่บาทเรา ป่านี้เขาจะเป็นยังไง
กลับมาช่วยเขาคนเท่าคนแก่คนป่วยติดเตียง
นะคะก็ถูกต้องค่ะเรื่องทางคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
วันแล้วค่ะยังตอบไม่ได้ว่าใครทำอะไรน้องชมพู่จนเสียชีวิตนะคะ
แต่ณตอนนี้ค่ะพอเวลายิ่งเนิ่นนานมากขึ้นเท่าไหร่
ชาวบ้านคนในพื้นที่รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง
เขาบอกว่าเขาก็อยู่กันอย่างไม่สบายใจนะคะ
คือนอกเหนือจากพื้นที่หมู่บ้านกกอก
หมู่บ้านกกตูมหมู่บ้านมะนาวหมู่บ้านใกล้เคียง
เขาบอกว่าเขาตามข่าวนี้
กว่าจะนอนได้คือดูรายการของเราจบ ห้าทุ่มอะ อ่า
ก็ลุ้นว่าจะจับคนร้ายได้เมื่อไหร่
จับคนร้ายวันไหนคนร้ายหน้าตาเป็นไง
ทำไมคนร้ายฉลาดเหลือเกินจับไม่ได้สักที
ก็ลุ้นแบบนี้ค่ะจนตอนนี้ไม่กล้าปล่อยเด็กไปวิ่งเล่นนะ
คือกลัวกลัวมีคนมาอุ้มไปกลัวเกิดอะไรไม่ดี
ผู้ใหญ่เองก็ไม่กล้าทิ้งบ้าน
กลัวคนร้ายจะมาหลบมาซ่อนมาแอบอยู่ในบ้าน
คือกลัวกันไปสารพัดเลยค่ะตอนนี้
เมื่อคืนนี้ก็โอ้เบิ่งไปเบิ่งมาจักเบื่อละจับบ่ได้จักเทื่อ คุยกันแต่ก่อนโอ้ไปลุ้น เออ คือเก่งแท้คนร้าย อืมไปลุ้นว่าจะได้เห็นคนร้ายไวๆไป ไปเบิ่งอีกเมื่อคืนนี้ก็โอ้ย สักเมื่อยใจเลยล่ะถ้าจับผู้ร้ายนั้นบ่ได้ก็เราก็อยู่ยาก
มีลูกมีหลานนางน้อยก็มีนะไปเป็นผู้หญิงอีกแบบนี้
ในเฮือนนะก็โอ้ยคันเห็นคนร้ายก็เขาจะจูงแขนมาให้ตำรวจพระนอกคันจัก ก็อยากให้เพิ่นจับได้
ไวๆนั่นแหล้ว สิเป็นตาได้อยู่บ่
จับบ่ได้จักเทื่อก็ รอเบิ่งติดตามตอนต่อไปอยู่เรื่อยๆ อยากให้จับ อยากให้เห็น อยากรู้จักว่าเป็นไผ
อืม มันคือฉลาดแท้บ่ คือฉลาดแท้ ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมลองฟังมุมมองของชาวบ้านดูหน่อยนะคะ คำถาม
ไปได้ไหมที่เด็กผู้หญิงอายุสามขวบอย่างน้องชมพู่
จะขึ้นไปเองหลายท่านบอกว่าคือไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะ

บ่ได้ละตึงรถหลังภูนับย่างบ่ได้บ่บ่ถึง
แต่ว่าแถวอันไอ
ไปจับเวลานี้อาจจะถึง

ตรงที่เสียเนี่ยขึ้นเอง
มองเห็นศพไปเป็นไปไม่ได้
มันบ่หลงดอกนอกจากจะมีผีเข้าทรงร่างทรงอย่างมันสิพามันไป

ถ้าได้ลงไปตะเลิศไปนี่เป็นไปไม่ได้หรอก
นอกจากมีผีเขาทรงล้างทรงอย่างที่พาไป

ขึ้นไป ก็มีอยู่สองอย่างนั่นแหละให้เด็ก ແມ່ນ.

บ่ได้

บนนู้นเลยนะ เออ ได้

เด็กน้อยนะเฮาเหย่ามันแน่นี่

อาจจะเดาไปจังสันแล้ว ขึ้นไปจังสันหรอกมันหาจับโจรบ่ได้จักเทื่อเนาะ
ก็หลายมุมมองคนในพื้นที่เขาก็มองว่า
เด็กอายุแค่นั้นเดินขึ้นไปได้เองมันเป็นไปได้ยาก
จะเป็นไปได้ก็ต้องมีคนพาไปหรือไม่ก็โน่นเลย

บางคนก็มองว่าถ้าเด็กเขาเล่นเพลินสนุกอาจจะเป็นไปได้
ก็คือเล่นสนุกลืมเหนื่อยลืมเมื่อยก็ไปเรื่อยอะไรแบบนี้
วันแล้วนะฮะยังไม่มีคำตอบ

พรุ่งนี้วันที่สามสิบแปดท่านตามกับเราต่อนะครับ
รู้ว่าท่านตามเรื่องนี้อยู่และเราก็ตามข่าวเรื่องนี้ให้ท่านอยู่นะฮะ